เคลื่อนผู้ตายออกจากบ้านตามคติโบราณนั้นมีความเชื่อซึ่งยังปฏิบัติกันบ้างในบางท้องถิ่น
อย่างธรรมเนียมการซัดข้าวสารหรือข้าวตอกขณะเคลื่อนผู้ตายออกจากบ้านไปวัด
ซึ่งเชื่อว่าเป็นการนำทางดวงวิญญาณเพื่อให้ผู้ตายไปเกิดใหม่ในภพภูมิที่ดี
โดยสันนิษฐานว่าการนำข้าวสารมาใช้เพราะเป็นของที่มีอยู่ทั่วไปและถือเป็นของสูงหรือสิ่งที่บริสุทธิ์ซึ่งมีอำนาจชนะความชั่วร้าย

ธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน